พูดถึงเรื่องของประเพณีไทยนะคะก็นึกถึงชุดไทยนะคะ
ยิ่งช่วงนี้มีละครอิงประวัติศาสตร์เขาออกมาโด่งดังทีเดียวนะคะ

ว่านี่จะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว
โดยเฉพาะจังหวัดที่เป็นเมืองรอง ห้าสิบห้า จังหวัด
ก็มีแผนโปรโมทการท่องเที่ยวด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
โดยพลโทสันเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็เปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
อบหมายให้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
กระทรวงวัฒนธรรมและกระทรวงมหาดไทย
ในฐานะที่ดูแลแต่ละจังหวัดในภาพรวม
ไปค้นหาเอกลักษณ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น
ที่มีความโดดเด่นของแต่ละจังหวัดนะคะ
เพื่อนำไปเชื่อมโยงกับการจัดกิจกรรมการท่องเที่ยว
เจาะกลุ่มนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ
ที่สนใจในรากเง่าและวิถีชีวิตแบบไทย
โดยเฉพาะในเมืองรอง ห้าสิบห้า จังหวัดค่ะ
อาจจะเป็นในรูปแบบของสถานที่
ที่เป็นโบราณสถานหรือว่าสถานที่ที่เป็นที่โดดเด่น
หรือผลิตภัณฑ์หรือภูมิปัญญาท้องถิ่น
บางพื้นที่บางจังหวัดอาจจะเป็นอาหารเป็นประเพณี

ก็สามารถที่จะนำไปสร้างเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ
เพื่อโปรโมทประชาสัมพันธ์ให้ห้าสิบห้าจังหวัดเมืองรองเนี่ย

อย่าลืมนะครับเที่ยวเมืองกรองก็ลดหย่อนภาษีได้นะ
ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เริ่มมาตั้งแต่มีนาคมแล้ว
ก็จะรองรับในช่วงของเทศกาลสงกรานนี้ด้วยนะครับ
ส่วนก่อนหน้านี้ที่เขามีการจัดงานขึ้นในเมืองกรองต่างนะครับ

อย่างเช่นงานนุ่งโจงห่มสบายเล่นน้ำแบบไทยณสิงห์บุรี

งานมหาสงกรานตะปอนตำนานแห่เกวียนผ้าพระบาทที่จันทบุรี

สงกรานมงคลก่อพระทรายน้ำไหลยิ่งใหญ่พวงมโหดที่จังหวัดกำแพงเพชรที่บอกไปแล้ว

จังหวัดแต่ละพื้นที่มีเอกลักษณ์ที่น่าสนใจนะคะ
ส่วนบรรยากาศงานเถลิงศกสุขสรรค์มหาสงกรานตำนานไทย
พระราณพระราชวังดุสิตและสนามเสือป่าเมื่อวานนี้
มีประชาชนมาร่วมงานเป็นจำนวนมากนะคะ
บางส่วนก็เข้าคิวส่งน้ำพระพุทธกำเนิดกาสาวพัฒน

แล้วก็นำเอาภาชนะที่เตรียมมารองรับน้ำพระพุทธมนตร์

ซึ่งต่อท่อจากฐานองค์พระก็นำกลับไปบูชาด้วย
ส่วนใหญ่ที่มาก็ใส่ชุดไทยแล้วค่ะ
เสื้อลายดอกสีสันสดใสนุ่งจงกระเบน
มาร่วมงานแล้วก็มาถ่ายภาพตามจุดต่างด้วย
นี่ก็เป็นบรรยากาศที่อันเชิญพระพุทธกำเนิดกาสาวพัฒน์
ปฏิสถานเพื่อให้ประชาชนได้สักการบูชา
ที่ส่งน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคลก็ตั้งแต่เมื่อวันก่อน
คือเมื่อวานนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบสี่ นาทีนะฮะสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงพระกรุณาโปรดก้าวโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกเกษมอยู่สุข
หัวหน้าสำนักงานราชเลขานุการในพระองค์
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยอัญเชิญพระพุทธกำเนิด กาสาวพัสตร์พระพุทธรูปสำคัญที่หล่อขึ้นเมื่อครั้งทรงพระผนวดวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด มาประดิษฐานยังบุษบกนะครับแล้วก็ตั้ง
อยู่ด้านหลังพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว แล้วก็ประชาชนเนี่ยแหละครับได้ร่วมสักการะและก็ส่งน้ำ
เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับประชาชนตักน้ำอย่างที่คุณสุภานีบอกนะ
ตักน้ำแล้วก็เก็บกลับไปเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยนะครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสสำคัญที่ได้สักการบูชานะคะ
นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะคะอย่างที่ได้เห็นบรรยากาศไป
ประชาชนก็ใส่ชุดไทยมาร่วมงาน
บางคนก็ใส่เสื้อลายดอกเอาแล้วแต่สะดวก
จากมาร่วมงานมาส่งน้ำพระแล้วก็มาถ่ายภาพ
เพื่อเป็นที่ระลึกด้วยยังมีกำแพงที่มีภาพวาดสามมิติ
อันนี้ก็มาถ่ายภาพกันนะคะ
ส่วนด้านสนามเสือป่าเนี่ยนะคะทางคณะผู้จัดงานเขาก็เปิด
โดยแต่ละทีมก็นำเอากลวิธีและเคล็ดลับต่างมาใช้
เห็นบรรยากาศเกี่ยวกับสงกรานไทยหลายรูปแบบและ
ใช่นะครับก็อย่าลืมนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายของการจัดงานนะครับ